คุณผู้ชมตอนนี้กำลังเป็นที่ถกเถียงกันหนักมากเลยนะว่า
เรื่ององค์พญานาคเนี่ยมันเป็นเรื่องความเชื่อหรือมันเป็นเรื่องงมงายกันแน่
เมื่อวานนี้ค่ะในงานนี้รวมตัวทัพศิลปินเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
คือในงานนี้มีศิลปินมาเยอะเลยนะคะทั้งครูสลาคุณวุฒิพี่ไมค์พี่รมพร
พี่เบิร์ดทงชัยและศิลปินร่วมค่ายเยอะแยะมากมาย
เดินทางกันมาแต่เช้าเลยค่ะเพื่อมาร่วมถวายพระตาหารเพลแด่พระสงฆ์
แล้วบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยความอบอุ่นของศิลปินรุ่นพี่รุ่นน้องเนาะ
นานนานทีเขาได้มาเจอกันมาทักทายกันงานนี้ทีมข่าวของเรามีโอกาสเจอพี่ไมค์
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปว่ามันกำลังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันว่า
เรื่องขององค์พญานาคเนี่ยจริงมันเป็นเรื่องงมงายหรือมันเป็นความเชื่อจริง
พี่ไมค์บอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะมันอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคล
แต่สำหรับตัวของพี่เองตัวของพี่ไมค์เองเนี่ย
เชื่อแล้วก็ศรัทธาหมดหัวใจเลยเพราะอะไรเพราะอย่างบ้านที่พี่ไมค์อาศัยอยู่ทุกวันนี้คุณผู้ชม

ใช่พี่ไมค์เขาเคยอธิษฐานจิตกับพ่อปู่ว่าขอให้ได้เนื้อที่สิบแปดไร่แล้วภายในพื้นที่นี่อันนี้เขาลิสต์ไว้เลยนะตอนอธิษฐานนะ
เขาบอกว่าในพื้นที่นี้จะต้องมีต้นโพมีดงตานและมีบ่อน้ำ
ซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าเนี่ยกำลังจะมีคนขายพอดีเลยแล้วภายในพื้นที่ก็มีสิ่งที่พี่ไมค์
อยากได้แบบเป๊ะทั้งต้นโพดงตานและบ่อน้ำ

พี่ไมค์บอกเล่าตอนนี้ก็ยังขนลุกอยู่เลย

อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เชื่อแล้วก็ศรัทธาพี่ไมค์บอกว่า ค่ะ

พี่ไมค์เนี่ยเคยเป็นทหารเอก
ทหารข้างกายของพ่อปู่พญานาค

พระที่ท่านทักก็คือพระอยู่ที่วัดที่คำชโนธ

ยุคแรกที่ยังไม่ได้พัฒนา

ลูกหลานท่านมาในทหารเอกของของปู่มาหาเลยนะเงี้ยก็เลย
ฉะนั้นเราก็เลยว่ามีความศรัทธาตรงนั้น
เราเอ่ยชื่อท่านเหมือนกับจะเดินทางไปไหนมาไหน
ก็ตามแต่เราก็แค่เอ่ยชื่อปู่ลูกหลานจะเดินทางไปนี้
ขอให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานนะนี่
ว่างเราก็ไปไหว้ปู่พ่อปู่ศรีสุโธ
ซึ่งเราเองก็มีความ ศรัทธา ในเรื่องของ องค์ท่านอยู่

ขนลุกนะ แสดงว่าพี่ไมค์เนี่ยน่าจะเคยอยู่ที่ตรงนี้มาก่อน

เพราะว่าอะไรเหมือนจิตมันผูกพันกันมา
ไม่งั้นเขาจะพูดเป็นตุเป็นตะได้ยังไงว่าแบบมีอัน
มีต้นโพมีดงตานมีบ่อน้ำอะไรจะเป๊ะขนาด
ความรู้สึกแบบนี้เขาจะเรียกกันว่าเหมือนเป็นความรู้สึกเดจาวู
คุณเคยไปไหมแบบที่บาง

เราเคยรู้สึกว่าเราเคยมาแล้วเราเคยมาอยู่
เรามีความคุ้นเคยแม้ว่าเราอาจจะเคยมาครั้งแรก
เขาเรียกว่าความรู้สึกที่แบบอาจจะมี ขนลุกแล้วนะ